รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
การพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะระหว่างหมอลักษณ์ฟันธงกับคุณแพทย์ณปภานะครับ
คุณอย่ามีลูกโดยเด็ดขาดเพราะว่าคุณจะอยู่ในช่วงดวงแตก
หมดทุกข์หมดโศกหรือยังคุณแพทย์นภาเนี่ยตอนนี้
ยัง ยัง ฮะ

หลังจากวันที่เดี๋ยวก่อนนะหลังจากวันที่หนึ่งธันวาคมปีนี้เป็นต้นไป

จำวันนั้นได้ไหมท้องแก่ แล้วตำรวจมาเคาะที่หน้าห้อง

แพทย์หิวข้าวอะไรอย่างนี้
แพทย์ก็ออกจากบ้านไม่ออกจากห้องไม่ได้
วันนั้นได้มีการบอกลูกเราในท้องไหม?

ราศีมิถุนราศีธนูสองราศีนี้
ถ้าเอาเฉพาะเรื่องความรักมันมีเกณฑ์พัดภาค
เลิกลาแตกแยกมีปัญหา
ทุกกายทุกใจถูกกระทืบ

ถ้ามันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า

สองปีนี้รอดพ้นไม่มีเหตุ
หรือมีเหตุอดทนต่อสู้ไปกันได้
แต่ถ้าเกิดมีเหตุเพศภัย
ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง

ต้องดูแลให้ดีนะไม่ดีนะเขาได้สามีใหม่ดีกว่าเดิม
พื้นดวงของทางคุณเบ้นเป็นยังไง

อังคารกุมจุดเกิดเป็นเดชบ้าอำนาจ
อุ้ย บ้าไหม นี่ ดวงชะตานี้เหมือนเหมือนพวกแบบเคยมียศศักดิ์กับชาติมาเกิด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

เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ

ต้องบอกว่าท่านผู้ชมได้ดูรายการมูไนท์ของเราครั้งนี้

สามีแพทย์ ลูกของแพทย์ ใช่
เดี๋ยววันนี้จะขอดูแม่ของแพทย์อีก
ซึ่งสี่คนก็สี่ราศีสี่ลักษณะไปแล้ว

อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับ

เราได้มีการคุยกับอาจารย์ลักษณ์และคุณแพทย์นะครับ
เพราะทั้งสองท่านเนี่ยเคยเจอเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
นะครับว่าคุณแพทย์เนี่ยดวงแตกในช่วงนั้นนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย
จนกระทั่งมาเจอกันในรายการของเราเนี่ยแหละ

เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์รักก็ได้มีการทำนายไทยทักนะฮะ
เรื่องราวของดวงของคุณแพทย์ไปเรียบร้อย
แล้วก็กำลังจะทายทักนะฮะ
เกี่ยวกับพื้นดวงนะครับของทางสามีคุณแพท

แต่เราจะให้คุณแพทย์เนี่ยเป็นคนถามเอง

อารมณ์เลยนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันเสียอารมณ์เลย ใจเย็นๆใจเย็น

เอาอย่างนี้ อาจารย์
นี่เราก็ยังอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะ ผ่านเออ ค่ะ
เมษายนมาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย
ราศีของสามีเธอคือราศี

คุณเบ้นนี่เป็นคนเกิดราศีมีนใช่ไหมฮะ
คือตามวันที่เกิดคุณเบ้นเขาอยู่ราศีมังกร
แต่เวลาเกิดทำให้จุดเกิดเนี่ยเคลื่อนไปอยู่ลักษณะราศีมีน

เวลาเกิดส่งผลต่อดวงชะตากำเนิด

ตามดวงชะตาเนี่ยลักษณะอยู่ราศีมีน
ตัวเบ้นเขามีดาวกลุ่มจุดเกิดถึงสี่ดวงราหูกลุ่มจุดเกิดเนี่ย
แน่นอนชีวิตของคนคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายเนี่ย
มันก็ต้องมีดำเทาขาวผสมกันถูกต้องไหม

อาจจะหมายถึงการมีพวกมีเพื่อนมีพ้องมีนู่นนี่นั่นหลายอย่าง
เขาไม่ได้เกิดขึ้นมาบนความเป็นเด็กหน่อมแน้มต้มเตี้ยมต่อมแตมนี่ ค่ะ

ดงว่าเบ้นก็เป็นคนที่มีความโลดโผนในชีวิตพอสมควร เพราะไอ้ตัวราหูเนี่ยกุมจุดเกิดคนมีราหูกุมจุดเกิดกล้าได้กล้าเสียมีคำถามว่าราศีมีนทุกคนเป็นอย่างนี้ไหมไม่ ค่ะ
ต้องราศีมีนที่เกิดประมาณปี
คือคนที่เกิดราศีมีนปี สองพันห้า
แล้วบวกสิบแปดลบสิบแปดมันจะอยู่ในช่วงที่ลาหูมันจะมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน

คือหมายถึงว่าราหูที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยราว

ลบสิบแปดก็เอาสามสิบลบ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเกิดราศีมีน

ในพศดังกล่าว

ลาหูมันจะกุมจุดเกิดอยู่ประมาณราศีมีน
ทำให้คนเกิดราศีมีนเป็นคน
พัดพรากจากพ่อแม่อยู่ไม่ติดบ้าน
ชอบเสี่ยงอะไรที่ท้าทายกล้าได้กล้า
เป็นเด็กที่แปลกแตกต่างนี่คือความหมาย

ยังนี่คือพื้นชะตา ทำไมเธอทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เป๊ะ พ่อพี่เบ้นเสีย พ่อกับแม่ใช่ค่ะแยกทางกัน

คือเอาอะไรก็ได้ที่ชอบเสี่ยงชอบมาก
ต่อมานะดวงชะตานี้เนี่ยเขามีดาวพระฤหัสบดีกุมจุดเกิด
เขาก็มีความเป็นคนฝ่ายดีฝ่ายดีก็คือว่า

คนบางคนที่เป็นคนโพดผ่านผลลุย
ก็แค่นั้นแต่เบ้นจะต้องเจาะหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ตัวเองชำนาญการที่สุด
ชำนาญการเรื่องอะไรองค์ประกอบปรับแต่งดีไซน์แปลก
คือ คนนี้มันเป็นอะคือลึกอะมันไม่ใช่เป็นคนมั่ว
ตรงไหม เป๊ะค่ะ ก็พอเขาจับจับจุดได้อย่างที่อาจารย์บอกเขาก็มาลงลึกเรื่องมอเตอร์ไซค์ อืม อ๋อแล้วก็
แต่แต่งมอเตอร์ไซค์ ทุกอย่างทุกอย่างสุดสุดในทางของเขาเขารู้ทุกอย่างจริง
ทีนี้ทีนี้เป็นอย่างนี้แพทย์มันไม่เท่านั้นไอ้ความที่มีราหูกุมจุดเกิดด้วย
พระรหัสบดีซึ่งเป็นดาวครุหรือดาวครูกลุ่มจุดเกิดด้วยเนี่ยมันส่งผลว่า
ไอ้เรื่องดีเขาก็รู้ ไอ้เรื่องแสบๆมอเตอร์ไซค์ที่ถอดอะไรเปลี่ยนแปลงนู่นนี่ นั่น ค่ะ อืม
คือเบ้นรู้ทุกเรื่องอะ แต่ตัวเขาตัวตนจริงคือพระศดีกุมจุดเกิดเนี่ย
ไม่อยากไปแชร์พื้นที่เลวนี่คือพื้นรากเง่าของชะตาชีวิตของเบ้น
แล้วคนที่เกิดราศีมีนอย่างคุณเบ้นคนที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบ ดวงชะตาจะต้องเจอเหมือนเขาไหมเจอเรื่องใหญ่ๆ

รับโชคมีลูกมีเมียแบบไม่ได้ตั้งตัว
มันงี้นะ พอมีราหูกุมชะตากำเนิดในพื้นชะตาเดิมแต่มันยังมีดาวอีกหลายดวงไม่รู้ว่าจะเหมือนคุณเบนหรือเปล่า
หมายถึงว่าคุณเบ้นก็ยังมีดาวดีดาวราหูคือเงาดำมืดกุมจุดเกิดมันยังมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวดีกุมจุดเกิดคุณเบ้นด้วยนี่
แต่คนที่เกิดราศีปีสองพัน สิบสองกับพ ศสองพัน สี่สิบแปดเขาอาจจะหรือเกิดปีสามสิบเหมือนคุณเบนซ์ราศีมีนอาจจะไม่ได้มีดาวดีเพราะดันไปเกิดในจังหวะที่ดาวดาวดีไปที่อื่นก็ได้ อ๋ อ สี่สิบแปดแต่ดวง

มันก็จะมีเหตุการณ์ว่าในขณะนี้เนี่ยดาวราหูโคจรไปเป็นอาริกับเรือนชะตา
นับตั้งแต่ประมาณต้นปีสองร้อยห้าสิบเก้าจนถึงวันที่สี่สิงหาคมปีสองพัน

นั่นแปลว่าอะไรลาหูคือมืดเทาคดีความ

ในขณะนี้เนี่ยดาวราหูโคจรไปเป็นอาริกับเรือนชะตา
อืมนับตั้งแต่ประมาณต้นปีสองร้อยห้าสิบเก้า
จนถึงวันที่สี่สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ใกล้แล้วนั่นแปลว่าอะไรลาหูคือมืดเทา
คดีความเป็นอริแก่ชะตา แปลว่าคนเกิดราศีมีนต้องเจอเรื่องแบบนี้
ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อดทนต่อสู้ถ้ารู้ว่า จะผ่านไปได้ไหม
ตัวเองไม่เลวไม่ชั่วจะกลัวในสิ่งใดต่อสู้เที่ยงเที่ยง
ตรงไปพ้นสี่สิงหาแล้วไซดวงชะตาพ้นผ่านฟันธง คู่ของ
พื้นดวงนี้เป็นยังไง ดาวคู่เนี่ยเป็นวินาศ เอาตายแล้วแพทเอ้ยคุณแพท ฟังฟังฟังฟัง เดี๋ยวฟัง
ก่อนฟังก่อนฟังก่อน ดวงเนี้ย ไม่คิดจะมีเมียแต่เริ่มต้นคู่
เป็นวินาศก็แปลว่า ไม่คิดจะมีเมีย แต่ คือเรียก ว่าเขาไม่คิดจะมีเมียละ อืม
ดวงชะตานี้คือคนเกิดราศีมีนทั้งหลาย นับตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลางปี สิบเจ็ด กรกฎาคม จนถึง
วันที่ห้ากันยายนปีสองร้อยหกสิบ หนึ่งปีตรงนี้เป็น
กับพื้นดวงคุณแพทย์เนี่ยเมื่อมาประสานกันแล้ว เป็นยังไง
ดวงสองคนนี้เขาไม่เข้ากันหรือเปล่า คุณหนุ่มโลกนี้ไม่มี
บังเอิญนะโลกนี้ไม่มีบังเอิญใครคนใดที่ได้เจอใครแล้วมี
โอกาสมาอยู่ใกล้กันบางคนไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องมาเป็น
เมียฉันสามีฉันไม่ใช่เลยแต่มันมีเหตุอะเพราะฉะนั้นถาม
ว่าคนนี้นี่พูดตามหลักความจริงที่เป็นหมอดูมายี่สิบห้าปีนะคนนี้
ตัวของแพทย์เองคิดว่าต้องเป็นสามีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่คิดไม่
คิดเลย เออไม่ได้คิดตั้งแต่แรกหรอกคิดว่าเออคบคบไปพอคุยกัน ไม่คิดสิ
รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอมีลูกเสร็จเนี่ยสัญชาติยานในความ
เป็นแม่เนี่ยมันปรากฏไงแล้วที่บอกให้เบ้นรู้เนี่ยไม่ใช่แปลว่า
ต้องรับผิดชอบไม่ใช่นะจะรับหรือไม่รับไม่เป็นไรฉันก็
เลี้ยงกันเองได้แต่บังเอิญเบนก็มีศักดิ์ศรีในความเป็นตัว
ตนเพราะเขามีคุณธรรมในกายตนอยู่เนี่ยแรกต้องสงสัยลูก
ฉันเปล่าวะใช่เปล่าวะเนี่ย เออ เป็นจริงเหรอ เขาเขาก็คงแบบไม่ได้ไม่
ถึงขนาดนั้นแต่เขาก็ลังเลว่าเขาจะ เอาไงกับชีวิตเขา
ต่อไป คือมันเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยมีเคยเป็นเคยอยู่ก็จะ ใช่ค่ะ
หายไปคือสรุปแล้วดวงคุณแพทย์กับดวงของคุณเบ้นเนี่ยเมื่อ
ประสานกันแล้วมันทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกันไหม มัน

แพทย์จะเอาลูกคนนี้ไว้ไหม

เบื้องต้นนี่คือกุตวัดคุณธรรมแล้วนะ

เรื่องของเบ้นมันรับผิดชอบอะ

แต่มันอาจจะไม่ได้ลาบลื่นกลมกลืนทั้งไปทั้งหมดทุกสิ่งอย่าง
มันแปลว่าอย่างน้อยสุดในความเป็นคนร่วมชีวิต
ร่วมบุญร่วมชาติกันมาย่อมมี
จนถึงเดือนกันยาปีหกศูนย์มันเป็นเวลาที่มัน ใช่ ใช่
ส่วนมันใช่แล้วมันจะใช่ต่อไปยาวแค่ไหน
มันยังมีบทพิสูจน์อีกสองปีข้างหน้า

คนที่มีดวงคล้ายกับแพทย์กับเบ้น หนึ่ง
ธันวาคมเป็นต้นไปเป็นบทพิสูจน์อีกรอบหนึ่ง
ถูกต้อง ใช่ อีกสองปีแก
อย่างนี้ถือว่าเป็นคู่วินาศไหม ไม่ใช่

คำว่าวินาศในความหมายโหรศาสตร์ไม่ใช่แปลว่าวินาศ
วินาศในความหมายทางโหราศาสตร์แปลว่าปิดบังซ่อนลับซ่อนเร้นไม่เปิดเผย

อันนั้นก็จะเป็นใช้กับมดดำแหละปิดบังเนี่ยชอบปิดบังผู้ชาย

เออไปว่าแต่มดดำแล้วหนุ่มไม่มีปิดบังบ้างเหรอ?
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มี แล้ว ไม่มีแล้ว เออแต่ไม่

ผ่านไปสรุปชีวิตของคนราศีมีน อย่างเบ้น

ไม่ใช่ฝ่ายที่จะต้องอดทนเนี่ยมันไม่ใช่ฝ่ายของเบ้นแล้ว

พอแพทย์ไปเกิดลักษณะราศีมิถุน
ห่วงเวลาประมาณสักวันที่หนึ่งธันวาคมปี

ล่ะเบ้นเบ้นจะหลุดเมื่อไหร่ สี่สิงหาฟันธง สี่สิงหาฟันธง อ่าที่บอกไปแล้วว่า
สี่สิงหานะ ต้องมาดู มาถึงเรื่องของลูกคุณคุณคุณแพท สี่สิง หา ลูกล่ะ

อยากรู้คือเนื่องจากว่าตั้งแต่ท้องพอท้องมาก็เป็นเรื่อง
เป็นราวจนจะคลอดก็เป็นเรื่องเป็นราวจนตอนนี้ลูกเกิดมาแล้วเรื่องก็ยังไม่จบสักที

ว่าลูกกับพ่อกับลูกเนี่ยชงกันไง

เพราะพ่อเนี่ยปีเถาะลูกปีละกา

ลูกพ่อแม่เนี่ย
เกิดเจอกันก็เพราะบุญนำพาวาสนานำส่งคนมากมายหลากหลายในโลกนี้ได้ไม่ได้มาเจอกัน
แต่แน่นอนชีวิตคู่ของสามีภรรยาต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขเรียนรู้ต่อสู้ต่อไป

เอามาดูลูกมาดูลูกลูกเป็นยังไงลูกเป็นยังไง
ดวงชะตาลูกก็เป็นดวงแรง
คือหนึ่งเกิดในปีที่แรงนะ

ถ้าว่ากันตามจริงตามดวงไทยเนี่ยยังไม่ถึงปีไก่นะ
ปีไทยการตัดปีไทยตรงกับวันตรุษไทยยี่สิบเอ็ดมีนาคม
เพราะฉะนั้นดวงตามปีไทยของดวงชะตาของลูกที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ยังเกิดเป็นปีวอกตามปีไทย
เพราะปีไทยมันเปลี่ยนจากว่าวเป็นราการในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
ประเพณีตรุษไทยแล้วมาสงการปีใหม่
แล้วที่อาจารย์บอกว่าดวงของน้องแรงเนี่ยเป็นยังไง

ปีจีนก็เป็นปี รากาไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเห็นไหมไอ้หลักนี้ก็ขัดแล้วหลักหลักไทยหลักไทยหลักจีน
ตามวันที่เกิดอยู่ราศีกุมลักษณะอยู่ราศีเมษ
เกิดราศีเดียวกับดวงเมืองกรุงรัฐนาโกศิลป

คือราศีเมษเป็นคนดวงแรงที่เป็นการเริ่มต้น
แห่งการเจริญเติบโตพัฒนายิ่งใหญ่ขยายตัว

เพราะประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการเกษตรผลิตของกินของใช้
มึงตุ้มตุ้มอยากกินของกินไม่มีก็ต้องมาซื้อจากไทยเข้าใจไหม
นี่เป็นปีที่ดีของคนไทย
แสดงว่าเด็กที่เกิดเดือนเมษายน
ระหว่างวันที่สิบสี่เมษาของปีนี้
จนถึงประมาณสิบสี่พฤษภาหรือเกิดในวันที่อื่น
แต่ผูกดวงแล้วลักษณะอยู่ราศีเมษ ถือว่าเป็นเด็กดวงแรง
เป็นเด็กดวงแรงเพราะเป็นเด็กที่เกิดในปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้น
แต่อันนี้เขาสิบสามกุมภา
แต่เขาเวลาเกิดสิบเอ็ดโมงลักษณะอยู่ราศีเมษ

เด็กที่เกิดวันที่สิบสองมกราคมจนถึงสิบสองมีนาคม

ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยในปีนี้

เป็นเด็กที่มีดวงดีดวงมีวาสนา

เป็นจังหวะเวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างลงล็อกลงตัว

สรุปแล้วคือเด็กคนนี้เนี่ยดวงแรง
แรงในทางที่คือดี เอางี้นะ
ดวงลูกดวงนี้เนี่ยลักษณะอยู่ราศีเมษ
ราศีเมษเป็นเรือนการเงินของคนเกิดราศีมีน
ลูกมันเลยเป็นดวงเงิน

เขาได้สิ่งมีชิดหนึ่งมานั้นเดี๋ยวเงินทองมหาศาล

ดวงลูกอยู่ราศีเมษลูกเป็นลาพะของแพทย์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใคร
ใคร มูไนท์ ดวงของแพทย์เกิดลัคนาราศีมีถุน
ดวงลูกอยู่ราศีเมษลูกเป็นลาพะของแพทย์

มันจะบันทึกเทปไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่า

แล้วมันจะมีคำตอบไม่ใช่เวลานี้สองปีสามปีสี่ปีห้าปี

เดี๋ยวมันน่ารักขึ้นมาคนก็ตามลูกเธอ

หมายถึงว่าอะไรชื่อเสียง

ใช่ไหมที่ที่ลูกจะเอามาให้แพทย์

จะต้องไปคำนึงมันทำไมว่าลาบมันคืออะไร

มันจะไม่ส่งผลเพราะคำว่าลาบเป็นนามธรรม
มันจะส่งผลเมื่อการเวลาที่ผ่านไปในการบังเกิดสิ่งใดเกิดขึ้นมา

อาจารย์อยากได้พระขันเล่มหนึ่งเป็นพระขันทอง

พอได้มาปุ๊บโอ้โหก็แล้วเสียเงินเสียทองบอก

มันสักพักหนึ่งก็ส่งผลในการงานก้าวหน้า

เห็นไหมก็เสียไปสามล้านได้มายี่สิบล้าน
เป็นไงแต่ใครมันจะบอกได้ล่ะ

เข้าใจยัง มันช่างตวงไม่ได้ ค่ะ

ชื่อเสียงประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้า
เป็นเด็กที่มีความปึ้งปังหลายอย่าง

ปึ้งปังไม่ใช่ปึงปัง
ปึงปังได้เองชอบ ปึงปังปึงปัง

อยากรู้มากเพราะว่าอันนี้พูดตรง

คือเวลานี้อะไรมันก็ยังร้อนอยู่นะ

คืออาจารย์ก็ยังไม่แน่ใจ

ค่ะ เพราะว่า คิดหรือว่า ทำไมไม่แน่ใจอะไรอะ
แพทย์เนี่ยเขาจะมีสามีเดียวนะ อุ้ย ใช่ไหมยิ่งอายุมากยิ่งกระดังงาลนไฟ
เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดานี่หนุ่มหนุ่มอย่ามาแอบรอบยิ้ม
เล็งอยู่รู้ โอ้โหไม่ใช่ ไม่แต่แค่อยากจะรู้ว่า ไม่มีทาง
ทำไมอาจารย์ถึงทำนายทายทักว่าตัวแพทย์เนี่ยอาจจะมีแฟนใหม่อีกคนนึง

เขาจะมีสามีใหม่เลยเว้ยไม่ใช่แฟนใหม่

เบ้นฟังไว้ให้ดีนะอาจารย์จะ

จะเสียใจเพราะเธอจะมีใหม่ที่
ปีไหนปีไหนปีไหน

แยกกัน อ่าอย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่
แล้วจบนี่นี่แพทย์นี่ไม่อยู่นานเลยนะ
มีเลยทันที ใช่ทันที อ๋ออีกแล้วเหรอคะ

คนเป็นสามีภรรยากันต้องร่วมบุญร่วมกุศลได้เจอกันมาได้มาเจอกันเพราะบุญร่วมถึงได้มาเจอกัน เจอกันแล้วคราวนี้ก็ต้องทำบุญร่วมกันนะมีโอกาสไปฟังพระฟังเทศน์ฟังธรรมผู้สร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ บุญร่วมใหม่ไม่มี ชีวิตคู่ที่เป็นไปบุญเท่านั้น อืม อ่า
ที่จะนำพา พาเมย์ไปทำบุญ
ผมถามเรื่องคุณแพทย์อีกเรื่องผมอยากอันนี้ผมอันนี้เป็นความส่วนตัวนะ อันนี้อยาก รู้จริงๆ ผมอยากรู้ได้ค่ะพี่หนุ่ม

เป็นน้องสาวนี่มานานมากนะ ใช่ ไม่มี เคยแอบชอบไหม ไม่เคย ผมแปลกใจมากว่าทำไมชีวิตของแพทเนี่ย

มันถึงได้เจออุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาซึ่งกันและกันนะฮะ

คุณพ่อมาเสียชีวิตนะฮะ
อยู่ดีพอมีสามีคิดว่าชีวิตจะมีความสุขแล้ว

ก็มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของการเนี่ย

เชิญฮะ เอาตรง เอาทำไม

ไปไหนก็มีคนที่เห็นหน้าแพทย์แล้ว

มันเป็นวิบากรรมในชั้นชะตาเดิม
ที่ชาติพบแต่ปางหลังอดีตไม่รู้กี่ชาติ

มันจึงเจอเจ้ากรรมในเวรตามมา

เราเคยทำสิ่งเหล่านี้กับท่านเอาไว้

รู้แล้วว่าทุกข์อันเกิดจากสิ่งที่

แล้วก็ยอมรับปรงในสิ่งที่เป็นไป

แต่นางเชื่อว่าดวงนางเปลี่ยนทุกสามปี

อย่างตอนเข้าวงการมาช่วงสิบเก้ายี่สิบเนี่ย

ดังแบบเป็นพรีเซนตงพรีเซนเตอร์

ดังแบบว่า ยาวมา สาม ปี สิบเก อืมอืม
พอเข้ายี่สิบสอง ยี่สิบสามก็นิ่ง

เขาเรียกว่าอะไรอะทุกๆสามปีดวงมันจะเปลี่ยนเหรอคะ
การเปลี่ยนแปลงในชีวิต ดวงแพทย์ในพื้นดวงชะตาเดิมมันแน่นคือเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง
ที่จะมีพื้นฐานที่เป็นรากฐานให้คนนั้นได้จดจำติด
ราตึงไตไปยาวนานด้วยความเป็นปฐุมเกณฑ์ด้วยความเป็นเอกนรเกณฑ์และมีดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิแปลว่าบุญกุศล แพทย์เข้าใจไหมโล
และไม่รักษาธรรมไม่มีธรรมไม่สืบธรรมในแผ่นดินพุทธศาสนามันจะก้าวต่อได้ไงแพทย์
เขาเลยมีเหตุให้มาเตือนเลยว่า จงปรงเสียจงรู้ทุกข์และ
เห็นสุขจงเข้าใจทุกข์และสุขแห่งคน จงมีแม่ที่ป่วยเจ็บ เอง
จงแสดงกายตนอ้อยังดีเองกระตันยู รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องกระตัน
เป็นอย่างนี้ต้องดูแลแม่ที่ป่วยเจ็บเป็นอย่างนี้ เอาสิ่งเหล่านี้ เป็น
พลังให้คนติดตราตึงใจว่าเป็นตัวอย่าง ต้องนำต่ออีก แพทนำ
ปฏิบัติธรรมเข้า เข้าถือศีลปฏิบัติที่ธรรมสเถียรธรรมสถานเจ็ดวันเจ็ดคืน
แล้วก็เอาธรรมะมาเป็นมุมสอนคนอย่าดีแต่ตลกบ้าบ้าบอเล่นเล่น
ไปวันมันจะกลายเป็นคนที่ขาดขาดเกินเกินเข้าใจไหมนี่โลกกำลังจะสอนธรรมะ
โลกธรรมให้แก่ตัวของแพทย์ว่ามีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศแปลว่า
ถ้าเกิดเมื่อไหร่แพทย์เข้าใจมันนะแล้วน้อมเข้าปฏิบัติธรรมแล้ว
เพราะนิ่งเพราะไม่ได้ทำบุญเพิ่มไงอาจจะได้ทำบุญแค่กับแม่แต่ไม่ได้ทำบุญในพุทธศาสนาฟ้าอุตส่าห์ให้โอกาสมาเป็นที่รู้จักแก่ปวงชนทำไมไม่สร้างตนให้เป็นที่ประโยชนแก่หมู่มากนอกจากครอบครัวของตนเช่นแพทย์เป็นผู้นำในการสร้างดูแลสัตว์เจ็บป่วยนู่นนี่นั่นทำชมรมคืออะไรก็ได้ที่มันเป็นที่ตัวเองชอบนะไม่ใช่สร้างภาพทำด้วยใจแล้วมันจะเป็นมงคลบุญ

การขับถ่ายเป็นเรื่องยากแพทย์รู้ว่าเรื่องระบบลมในร่างกายมีปัญหาโรคนี่คือยาลมค่ะคิดมาคือมันต้องแบบอะไรเงี้ย แม่เป็นไงบ้างตอนนี้ เออ ก็ ทรงๆอะค่ะ ใชพากันไปไหว้ ไหว้คือแพทย์อาจจะเป็นคนรักครอบครัวไงคะ ก็คือมันเป็นวันที่ไม่ใช่แค่สนุกแค่สาดน้ำอะไรเงี้ยคือแพทย์ ไม่ ไม่ สงกรานต์ที่ผ่านมาเห็นบอกว่าคุณเบ้ นพา เออไปไหว้ อืม อืม อืม
ล่นน้ำมาหลายหลายปีแล้วแหละ ก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาตัวเล็กด้วยพี่เบนด้วยไปไหว้แม่เพราะ ที่บ้านทำกันแล้วแพทก็ให้ตัวเล็กอะไหว้ฝั่งคุณย่าด้วย คือแม่พี่เบนด้วย ทั้งสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แพทชอบเวลาที่เอาไปแล้วแพทก็ชอบให้แม่เขาลูบเขาได้จับได้อวยพรเออ ครับอืมอืมอืมอืม ถึงเขาจะไม่สามารถ พูดเสียงเอ่อพูดคำอวยพรได้แค่เขายิ้มแล้วเขาเขาอือแค่เนี้ยแพทก็ถือว่ามันเป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์และแพทอยากให้ลูกแพทได้อืม

แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลฟีดด้วยสาย มันก็จะเสื่อมไปตามสภาพ อันนี้คือโรคนะคะอืม
คือโรคแบบนี้ก็คือจะเริ่มจากการที่ลืมอะไรเล็กๆ น้อย คือรู้ จะหายใจไม่เป็น
ใช่ค่ะลืมวิธีการใช้ชีวิตพูดง่าย

มีคดีสารพัดเราพูดถึงข่าวแพทย์มาสารพัด

เขาแบบ คือในปีปีหนึ่งแพทย์นับประพาเนี่ยนะ
ผมว่าข่าวเยอะที่สุดของดาราผู้หญิงแล้วล่ะ
แต่มันก็รอดมาได้อะ
เดี๋ยวนะรอดเพราะกระตันยู
รอดเพราะไม่ได้ร้ายและเลวอย่างที่ข่าวที่เป็นไป
แต่มีเหตุนำพาไปให้เป็น
แปลว่าแพทย์ต้องรักษาสิ่งนี้ให้ดีนะรักษาอะไรไหม
รักษาความทรงจำของคนที่จะต้องสร้างต่อไป
แปลว่าทุกเรื่องที่มันเกิดแพทย์จะมีประสบการณ์
และเวลาเป็นพิธีกรเอาประสบการณ์นี้สอนคน
ครั้งหนึ่งแพทย์เคยเจอเรื่องอย่างนี้แพทย์เคยเจอเหตุการณ์นี้
สอนคนเพราะมันไม่ใช่ฟังมาแต่เรื่องชีวิตของเราเอง

มันคือคุณประโยชนยิ่งใหญ่นะคนจะจดจำได้หมดเลย
คนแก่เด็กจำแพทย์ได้หมดเลยเพราะแพทย์มีเรื่องเยอะ
แพทย์อยากจะบอกว่าในช่วงเวลาปีกว่าๆสองปี
จนวันที่ตัวเองเป็นแม่คนอะรับมือกับมันยังไงอะ
จริงแล้วคือไอ้บ้าๆบอๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากให้คนเขามีความสุข
แต่ในอีกพาร์ทหนึ่งแพทย์ก็ทำหน้าที่ในส่วนของแพทย์
อย่างเช่น ก่อนหน้านี้ก่อนจะมีลูกแพทย์ก็เป็นลูกที่ดีให้ครอบครัว
เป็นลูกที่ดีให้แม่ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้กับคนที่บ้าน
พอวันนี้เราเป็นแม่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนก็คือแพทย์ต้องเป็นแม่ที่ดีให้กับลูก
ก่อนที่จะเป็นแม่แพทย์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องให้กับน้องก่อน
คือแพทย์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสอนโดยการที่พูด แต่แพทย์จะทำตัวให้เป็นตัวอย่างมากกว่าอือฮึ
อย่างเวลาแพทย์ทำงานทุกคนเห็นแพทย์เฮฮาเนี่ยคือแพทย์อยากให้ทุกคนมีความสุข
ไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องเครียดอะไรมาเขามาดูเราเขาจะได้มีความสุข
คนก็เลยจดจำภาพแบบนั้นที่ว่าเจอแพทย์เราต้องมีความสุข
ทุกคนก็เลยติดภาพแบบนั้นซึ่งมันดีว่าเจอแพทย์แล้วจะมีความสุข
แต่ใน part อื่นแพทย์ก็ยังทำหน้าที่ด้วยด้วยสติของแพทย์แล้วก็ด้วยด้วยความเป็นลูกเป็นพี่
แล้วตอนนี้มันไปเป็นแม่ ซึ่งแพทย์อยากทำให้มันให้มันดี แต่ดีของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เชื่อว่าเออของแพทย์ทำในดีในแบบของแพทย์
ธรรมดาผมเห็นคุณเนี่ยผมบอกเลยคุณเป็นคนที่สดใสล่าเริงวันนี้คุณยังเป็นอย่างนั้นอยู่
แต่ สิ่งหนึ่งซึ่งสิ่งที่ผมจับคุณได้วันนี้คืออะไรรู้ป่ะ เป็น
สายตาของคุณดวงตาของคุณเนี่ยวันนี้มันเศร้ามากเลยรู้ไหม
อาจจะเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างพี่หนุ่มคือ เหนื่อย นู่นเออมัน อาจจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยเนาะ
แต่เวลาเรากลับบ้านไปเจอลูกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะแบบหายใช่

แพทย์มีดาวเกรดคือเลขเก้ากุมจุดเกิด

บุคคลผู้นั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาอยู่กับตัวเอง
บุคคลผู้อธิษฐานและประสบความสำเร็จ

คือดาวเทวดาศักดิ์สิทธิ์คุมจุดเกิดอยู่

ที่แพทย์ดูแลแม่ด้วยความกระตันยู
ด้วยความดีที่อยากให้คนประชาชนมีความสุข

มันจะเกิดมันเหมือนกับเป็นเครื่องกำหนดอธิษฐาน
นำทางแล้วก็จะเกิดอัศจรรย์ปฏิหาร

สำหรับคนที่มีลักษณะดวงชะตาแบบนี้
แต่ที่แน่นะครับวันนี้อาจารย์ยืนยันนะครับว่าดวงน้องสาวคนนี้นี่ต่อไปสดใสนะฮะ
เพราะความกระตันยูเป็นเครื่องหมายของคนดี
ปรากฏเป็นดาวประกายสว่างที่ทุกคนในประเทศนี้รู้ว่า
เลี้ยงแม่ ทุกอย่างจะผ่านไปได้หมด
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแพทย์มากนะครับ

เราก็ร่วมเช็คดวงไปพร้อมกับแพทย์
เลยจริงปกติเราจะไม่ได้เชิญคนมาดูดวงอย่างนี้

เราจัดขึ้นเพื่อคุณกับอาจารย์ลักษณ์เลยจริง
นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามา นะฮะ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มู
เตลูไม่เข้าใครออกใคร

เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก
ครับ พระจันทร์เพ็ญเต็มดวง
ชาวพุทธจะต้องรู้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญในอดีตว่า
แต่บางคนก็จะเรียกว่าเป็นวันพระใหญ่
ก็วันพระใหญ่มันมีสิบห้าค่ำทุกเดือนนั่นแหละ
แต่วันนี้เป็นสำคัญเนื่องจากว่ามันตรงกันหมายถึงว่า
วันที่พระจันทร์เพ็ญในเดือนหก วีสาขาเลิก
ในเลิกวิสาขะเนี่ยมันแปลว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว
แล้วพระอาจารย์เป็นแบบนี้แล้วมันก็ตรงกับในอดีตว่าทุกครั้งที่เป็นอย่างนี้
มันตรงกับวันที่พระองค์ทรงประสูติตรัสรู้ก็ตรงวันนี้และปรินิพพานก็ตรงวันนี้

แล้วตามดวงจริงต้องถามตามดวงวันวันวิสาขบูชา
จากที่เราจะต้องเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติ
เราต้องระลึกถึงหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้า
การประสูติตรัสรู้ปรินิพานสามที่
เป็นที่ที่พระพุทธเจ้าทรงทรงให้ไว้กับบนโลกบนนี้
จริงแล้วตามดวงของมนุษย์อย่างเรา

ก็มีผลกับมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอย่างเราเหมือนกัน

เพราะว่าเพนคือความสว่าง
ดังนั้นผู้มีปัญญาหรือมีกำลังบุญวาสนาบารมีจะต้องหาโอกาสในสำคัญในการนี้
หนึ่งจาริกแสวงบุญไปอินเดียไปเนปานไปบูโรบูดุที่ อินโดนีเซีย
ไปพม่าไปพม่าเชเวรกองที่เป็นพุทธสถานไปที่เมืองไทยที่เอ่อ
ที่นครปฐมองค์พระมหาธาตุเจดีที่นครศรีธรรมราช พระเจดีย์ใหญ่จะนครพนมพระธาตุพนม
คือพระเจดีต่างเหล่านี้มีพระบรมศาลีกธาตุในองค์พระสัมมา
เจ้าการไปอยู่ใกล้สักการะบูชาในที่อันเป็นเทวดามาร่วมสการะ

ราศีสิงศ์ราศีพฤกษบราศีอะไรอย่างนี้

คนที่เกิดวันสำคัญทางพุทธศาสนาหรือวันพระใหญ่เนี่ย
ก็เป็นการเปลี่ยนดวงเหมือนกันจริงไหมฮะ
ราศีไหนดีราศีไหนควรระวังเลยดีกว่า

ในขณะที่มีปรากฏการณ์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

ดวงชะตาดวงมีดวงดีดวง ไม่ดีถูกต้อง ไหม เออเออ เออเออ

กรรมดีในอดีตและปัจจุบัน
ไม่ดีเกิดจากกรรมไม่ดีในอดีตและปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นแปลว่าผู้ปรารถนาจะดวงดี
ก็ควรจะสร้างกรรมดีในปัจจุบันเพราะอดีตแก้ไม่ได้ถูกต้องไหมหนุ่ม
เราไปย้อนเวลาไม่ได้ว่าเราเคยไปทำปู้ยี่ปูยำ ฆ่าใคร มี ในชาติภพที่ ผ่านมาเรา ไม่รู้เรา แก้ไม่ได้ ในสิ่งที่ ไม่ดีเอาไว้หรือ เปล่า อ่า เข้าใจอ่าฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อมีวันสำคัญทางพุทธศาสนา
เป็นวันพุทธศาสนาโลก มันไม่ใช่แค่คนไทยทั่วโลกเขายอมรับแล้ว อืม
ดังนั้นมันจึงเป็นเครื่องกำหนดได้หมายรู้ว่า
คนจะมุ่งตรงไปที่วัดสำคัญที่ตัวเองเคยไปทำบุญเมื่อเป็นอย่าง
เมื่อเป็นอย่างนี้มันแปลว่าบุญเป็นเรื่องดีบุญก็มีอะไรบ้าง
ตักบาท รักษาศีล ฟังเทศ ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม
สการะบูชาด้วยอามิสบูชาด้วยปฏิบัติบูชา
สิ่งนี้ควรกระทำอย่างชัดเจนและเป็นที่ประจักษ์ในวันดังกล่าว
มันจึงมันจึงจะส่งผลให้ดวงดีทุกราศีเข้าใจไหม
ทีนี้ไอ้ราศีไหนควรจะต้องทำมาก

ราศีสิงศ์เพราะดวงถูกราหูทับ
ราศีกุมเพราะถูกดาวราหูเล็ง

ต้องเร่งปฏิบัติการบุญการกุศลทานศีลภาวนาสการะบูชา

ไม่ใช่ดิจะให้ดีขึ้นไปอีกได้ไหม
โอ้ถ้าเกิดหนุ่มเนี่ยดูจากดวงชะตาหนุ่มเนี่ยอยู่ราศีกรกฎนะ
ตามดวงชัดเจนว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไป หก ปีถึง เจ็ด ปี มีเกณฑ์ รวย ตาย

ตั้งตัวมั่นคงก่อร่างสร้างตนได้ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
แต่ในระยะเวลาประมาณปีครึ่งที่ผ่านมาปี

ในระยะเวลาประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
มีเกณฑ์ตั้งเป้าไม่เป็นไปตามเป้าไปไปลงทุนอะไรไว้เจ๊ง
หรือไปสัญญาหรือว่าทำสัญญาใครว่าเขาเบี้ยวมีปัญหา
เข้าใจไหมไม่ลงล็อกไงไม่ลงล็อก
แต่พอผ่านพ้นวันที่สี่สิงหาคมปีนี้เป็นต้นไป

ปีนี้ดวงชะตาพลิกเลยจากร้ายกลับกลายเป็นดี

เปลี่ยนแปลงลงล็อกลงตัวประสบความสำเร็จเป็นเจ้าพ่อสื่อคนใหม่

ส่วนราศีที่ดีแล้วไปทำบุญเสริมดวงแล้วจะ ยิ่งลดยิ่งปังยิ่งเลอค่าคือ
ราศีกันตุล
เขาบอกราศีกันตั้งแต่เดือนเมษายนจะเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย โอ้ดีมากกันตุลเนี่ย
ดีมากกันตุลนะราศีเมษ ราศีกรกฎ
ราศีพวกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่จะขยับหลังสี่สิงหาไง

ราศีที่ไม่ได้กล่าวถึงก็แปลว่าเป็นราศีกลาง
มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรชัดเจนและรุนแรง
แต่ประเด็นสำคัญคือ ทุกราศีคุณใช้โอกาสจังหวะนี้
ไปอาบแสงพระจันทร์เพลด้วยบุญกุศลที่บำเพ็ญ

ไม่ใช่เป็นอุปมาอุปมัย

บอกวันพระใหญ่พระจันทร์เต็มดวง
ไปเอาสระว่ายน้ำไปเอาอ่างน้ำมาทาแล้วก็

โบราณการก่อนเขาเป็นอย่างนี้
เขาก็ทำพิธีการไปไหว้พระทำบุญสักการะสิ่งสิทธิ
พอในยามราตรีการในวันนั้นเนี่ย

ทำน้ำมนต์หรือเอาน้ำมนต์จากวัดมาใส่อ่างน้ำ
แล้วก็กั้นฉากรอบขอบชิดไม่ใช่เปลื้องนะ
แล้วก็ลงอาบน้ำจันทร์ถ้ำกลางแสงจันเพล

แต่ต้องกั้นฉากมดดำต้องกั้นเลยอุจาด
คืออย่างอันนี้คือถ้าเกิดเราไปอาบแสงจันทร์นี่จะมีผลไหม
คนเข้าไปอาบแสงจันทร์กันนั่งแบบว่าขอพรต่อหน้าพระจันทร์อะไรอย่างนี้
คือเอางี้ถ้ามันทำอะไรแล้วเนี่ยนะ

แล้วก็มันไม่เดือดร้อนใครทำเลยดี

เพราะมันจะเป็นพิมพ์เขียวของชีวิตไปเดือนหนึ่ง

คือวันจันเพ็ญเนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำใช่ไหม
อีกวันหนึ่งเนี่ยเป็นแรมหนึ่งค่ำเนี่ย

มันแปลว่าสภาวะอย่างนี้เนี่ยเป็นสภาวะที่
อย่าไปทะเลาะกับใครต้องสร้างเรื่องดีให้เกิดขึ้นกับชีวิต

สิ่งใดที่เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นในชีวิตจะเป็นเรื่องดีไปหนึ่งเดือน

เขาจึงให้เอาเป็นวันของเงินจากพระจันทร์บ้าง
เอาสตางค์อธิษฐานใส่กระเป๋าบ้าง

แรมหนึ่งค่ำเนี่ยสองวันนี้จะต้องเป็นสองวันที่สร้างเรื่องดีๆเช่นเตรียมสตางค์ไว้เอามาใส่กระเป๋าเออขอให้เงินเข้ากระเป๋างี้

นิสัย ของที่แน่นะฮะสำหรับวันวิสาขะ
ถูกไหมครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยสี่ราศีนะครับ
ที่อาจารย์ลักษณ์บอกว่าท่านควรจะต้องไปเติมพลังซะหน่อย
ทำบุญเยอะนะฮะเพื่อให้ราศีเสริมราศีของตัวเอง
ก็มีราศีกุมนะฮะมีราศีพิจิกนะฮะราศีพฤศพ

จริงแล้วไอ้บุญเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดนะไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าไปทำ
อยู่เอ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตักบาทไปซื้อกับข้าวถุงนั่นแหละตักบาทเลย

แล้วไปตักบาทด้วยความตั้งใจ
ถ้าจะสังขทานก็ไปซื้อเลือกซื้อเลยว่ายาสีฟัน
หรืออะไรยังไง ห่อไป แล้วไปถวายอย่างเงี้ยด้วยความปราณีตบุญปราณีต ทำเอง ห่อเองอ่าครับ

ไม่เอามันใช้ไม่ค่อยได้ มีดโกนหนวดสบู่ยาสีฟันซื้อที่แบบคิดว่า อ่า
ดีที่พระใช้จริงทำบุญเสร็จเออเออข้าพเจ้าขอ
ตั้งจิตฐานด้วยข้าพเจ้าเป็นคนเกิดในสี่ราศีนี้
ปฏิหารในพิชิตด้วยเทินด้วยบุญนี้เทินอย่างเงี้ยอธิ
ฐานด้วย แล้วก็สี่ราศีดวงจะเริ่มเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น
วันที่ วันที่สี่สิงหาคมสี่ ดีเลยเหรอ วันที่สี่ ชะตาเปลี่ยน เริ่มดีเลย
อะไรที่ไม่ดีก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ถูกทักในสี่ราศีเนี่ยนะ
สิงกุมพิจิกพฤศพสี่ราศีนี้ไม่ทำอะไรเลยนอนรอ จบข่าวเหมือนกัน
พ้นวันที่สี่สิงหาก็มีเคราะห์เหมือนเดิม ต้องทำดิ ต้องทำด้วย
แล้วเขาพอเข้าสี่สิงหาราศีที่จะไม่ดีมีไหมฮะ มีสิอะไรบ้าง มี
เดี๋ยวค่อยบอกตอน สิงหา ค่อยมาบอก เออมาบอกนี่ก็หมดสิเออแล้วจะ อะไรพูดเออเอา
มีเยอะแยะเออ โอเค นะครับวันนี้ชัดเจนมากได้ทั้งความรู้
แล้วก็การมูนะฮะเกี่ยวกับวันวิสาขบูชาก็ออกมาเตือนกันทั้งสี่ราศีนะฮะ
ทั้งสี่ราศีนี้อย่างที่บอกว่าเมษายนมันก็เริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้ว
ตอนนี้เวลาทำบุญของคุณเหลืออีกสามเดือนที่จะทำการเปลี่ยนดวง
จะดีหรือไม่ดียังไงก็ต้องอยู่ที่ตัวเราแล้ว
และรับฟังด้วยถูกต้องไหมฮะ ถูกต้อง
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเวลาของมูไนท์หมดลงแล้วนะครับ

หมู่ตัวพ่อหมู่ตัวแม่แล้วก็หมู่ขั้นเทพได้ใหม่นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

โปรดติดตามตอนต่อไป